พูดมากไม่ได้อะไรที่เป็นความลับในสำนวนเนี่ยพูดไม่ได้
คนก็บอกเฮ้ยทำไมมึงไม่เปิดกล้องทีวีมาแล้ว

อะไรที่จะแนบในสำนวนเนี่ย
วงจรปิดเนี่ยเป็น เป็นวัตถุพยานที่ดีมาก ที่จะมัด จะได้ไว้ ครับ
มันอ้างว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้เราจะได้ไปเปิดให้ศาลท่าน
ดูว่าไม่ใช่ครับไอ้เนี่ย อันเนี้ย ปิดเข้าไว้นะผมก็เห็นด้วย
เพราะฉะนั้นอย่าอย่า อย่าไปเปิด หรืออย่าไป อย่าไปเปิด ไม่ต้องไปเปิด
ถามเยอะนะว่าถอดปลั๊กจริงหรือเปล่าเห็นจริงหรือเปล่ามุมนั้น
มุมนี้มีจริงหรือเปล่า อย่างเงี้ยบอกได้ว่าไปถอดปลั๊กเพื่อ
ให้สังคมรับรู้ว่าไอ้นี่มันเตรียมการเข้าไว้ถ้าไม่เตรียมการ
จะไปถอดทำไม แต่รายละเอียดใครไปทำอะไรตรงไหนยังไงเนี่ย
คุณภาคภูมิให้การว่าขณะนั้นผมกำลังกินอยู่หรือผมไปห้อง
น้ำเราจะได้ ให้สารท่านดูว่าไม่ใช่ครับภาคภูมินั่งอยู่ตรง
นี้ครับ ไอ้ตัวนี้ครับเนี่ยวิ่งพากำนันนกเข้าไป เอาไว้ทำ

ฝ่ายจำเลยนะครับ คือถ้าเกิดบอกวันนี้เลยว่าเราเห็นว่าเขา
ทำแบบนี้แบบนี้เขาก็รู้หมดแล้วก็ไป ไปแก้ ต่างในชั้นศาล มนุษย์มันให้การเนี่ย มันเปลี่ยนได้วันนี้
ผมให้การว่าผมมาไทยรัฐเนี่ยแต่พอพรุ่งนี้ไปขึ้นในศาลเนี่ย มัน
ต้องสู้คดีกันยาวนะคดีนี้ สารชั้นต้นก็ประมาณสองปี สารชั้น
ต้นกว่าจะตัดสินเนี่ยประมาณสองปีสารชั้นต้นตัดสินมาแล้วก็ยัง
อุทธรณ์อีกก็ประมาณสองปี กว่าจะฎีกาอีกมันสู้คดีกันยาวไง
กี่ปีท่านรวมรวมแล้วหกปีถัวเฉลี่ยกำนันนกก็ต้องอยู่
ในในมันแล้วแต่สารคือสารเนี่ยท่านจะมองว่าผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย
เป็นผู้บริสุทธิ์เขาไว้ก่อน นะครับ ก็จะประกันตัวมาประกันตัว ครับ
มาก็ ส่วนใหญ่จะหนีอีกแหละถ้ารู้ว่าจะติดคุกแน่ก็จะหนี
ก่อนทิ้งเงินประกัน หลักทรัพย์จะสองล้านอะไรก็ อย่างอย่างอันนี้คดีหลัก
ก็คือคดียิงตำรวจเสียชีวิตและบาดเจ็บใช่ไหมซึ่งหนองท่าผา
คือมือยิงคือผู้ก่อเหตุซึ่งก็โอเควิสามันไปแล้ว
นันนกเนี่ยก็คือข้อหาสนับสนุน จ้างวาน ซึ่ง จ้างวาน จ้างวานใช้ เขาแจ้ง
ทำไมเขามามอบตัวแล้วเขา
ถ้าไม่มอบมันจะตายก่อนนะดิ
แล้วเขาปฏิเสธข้อหาแล้วเขาก็ไม่ขอประกันตัวด้วย
ปกติมีแต่ขอประกันตัวมามอบตัวอย่างนี้แล้วปฏิเสธข้อหา
อันตรายคดีอย่างนี้นะ หนึ่งไปยิง เขาตายอย่างเงี้ย ครับ
ถ้ายังไม่รีบมอบตัวเร็วที่สุดเนี่ย อันตราย
กำนันนกพกปืน ตลอดมีลูกน้องไปด้วย สามสี่ คน
ถ้าตำรวจไปเข้าจับกลุ่มแล้วลูกน้องกำนันนกชักปืนจะยิงสู้ตำรวจ
มันไม่ตายหมดฝูงเหรอ ใช่ไหมไม่ตำรวจตายก็ฝ่ายกำนันนกอะทีมมือปืนคุ้มกันตาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่างเมามาตั้งสติได้เนี่ยต้องรีบมอบตัวเลย
มอบตัวดีกว่า ครับ ต้องรีบมอบตัวเลย ต้องรีบมอบตัวเลย
แล้วทำไมไม่ขอประกันตัวอยู่ในปลอดภัยอู้ ออกนอกคุกเนี่ยตีนก่ายหน้าผากนะ
ระหว่างประกันตัวเรียบร้อยนะกลับบ้านเนี่ยจะถึงบ้านหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
จะถึงบ้านหรือเปล่ามึงยิงเขาได้มึงไม่ถูกยิงบ้างเหรอ
และระดับผู้กำกับเบิ้มเขาถึงขนาดเครียดยิงตัวตายอะนั่นคือประหารชีวิตตัวเองนะ
ก่อนสารจะประหารชีวิตเนี่ยผมก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
ถ้าเกิดได้ประกันตัวออกมา ถ้าได้ประกันตัวออกมาเรื่องมันยังแรงเรื่องมันยังแรง
ผมถึงบอกท่านกำนันนกว่าไอ้หนูเองยังเด็กนักลูก ให้การไปตามข้อเท็จจริงเถอะ
ความจริงเท่านั้นแหละ นะครับ ปฏิเสธน่ะติดมาก รับสาภาพมาติดครึ่งหนึ่ง
และยังไม่เคยกระทำความผิดมาเนี่ยลดโทษไปลดโทษมาติดก็ไม่กี่ปีอะ
แล้วก็ สำนึก สำนึกซะสำนึกแล้วก็ออกมาช่วยสังคมมันกลับตัวได้ไม่มีใครไม่เคยพลาดหรอก
แต่เองพลาดในเรื่องที่มันใหญ่มากนะ
เพราะฉะนั้นจุดจบของเรื่องนี้ก็คือก็รอกระบวนการขั้นตอนในชั้นศาลเนี่ยก็ประมาณหกปี
มันอย่างนี้จะฝากอย่างนี้นะครับ ครับ ฝาก ท่านจีรภพเนี่ย ครับ คือท่านจีรภพเนี่ยเกษียณปี

ผู้บัญชาการ ตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย

เกษียณเนี่ยเจ็ดหก โอกาสจะได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยสูง อ่า

หนูต้องตั้งทีมให้ใครรับผิดชอบคดีนี้โดยเฉพาะเลยนะ
กล้อง
หนึ่งเนี่ย เวลาไปขึ้นศาลเนี่ย
ต้องมีทีมไปเฝ้าฟังด้วย

การต้องฟังครับต้องจัดทีมตำรวจไป

ถึงเวลาศาลนัดสืบเนี่ยไปนั่งหก
ถึงเวลาศาลนัดสืบเนี่ยไปนั่ง๖คนแล้วแล้วจดมาว่าไอจการจะซักพยานว่าอย่างไรบ้าง
ถึงเวลาศาลนัดสืบเนี่ยไปนั่ง๖คนแล้วแล้วจดมาว่าไอจการจะซักพยานว่าอย่างไรบ้าง
ถึงเวลาศาลนัดสืบเนี่ยไปนั่ง๖คนแล้วจดมาว่าไอจการจะซักพยานว่าอย่างไรบ้าง
ค้านว่าไงบ้างอายการจะถามติงว่า
ถึงเวลาศาลนัดสืบเนี่ยไปนั่ง๖คนแล้วจดมาว่าไอจการจะซักพยานว่าอย่างไรบ้าง

วันนี้เขาอย่างนี้แล้วพรุ่งนี้คุณภาคภูมิจะไปขึ้นนะ
คือเวลาสู้คดีในชั้นศาลเนี่ยตำรวจเสียเปรียบ

เอ้าเหตุเกิดมาสองปีที่แล้ว แล้วก็จำ ต้องจำเหตุการณ์จดก็ไม่ได้จดใส่มือก็ไม่ได้ อ่า
เมื่อวานกินข้าวร้านไหนบางทียังลืมเลยแต่นี่เหตุเกิดมาสองปีอะ
แล้วเวลาไปเนี่ยตำรวจบอกเฮ้ยวันนี้ไปเป็นพยานศาลนะอายการนี้ให้ดูสำนวนเดี๋ยวเดียวเนี่ย

บางทีลืมและพูดผิดนิดเดียวเนี่ยศาลยกเลย

นะครับ อันนี้ต้องมีคนช่วยเป็นทีมช่วยเป็นทีมช่วยผมทำ คดีสยามนเนี่ยมีอัยการมาช่วยอ่า
อายการส่งอายการอาวุโสสองคนมาช่วย

ช่วยกันซักช่วยกันเอ้ยซ้อมพยานก่อนที่จะไปขึ้นศาลพยานมันจะสอดรับกัน พยานจะสอดรับกัน
เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะแนะนำพนักงานสอบสวนที่ทำคดีนี้ต่อเนี่ย
ต้องต้องต้องตั้งทีมเข้าไว้ตั้งทีมแล้วก็มีเด็กไปฟัง
ส่วนใหญ่ภารกิจตำรวจมันเยอะไงเดี๋ยวคดีใหม่โน้นก็เกิดคดีนี้ก็เกิด
เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้เหตุตั้งแต่หกกันยายนแล้วศาลท่านจะนัดกี่นัดกี่นัดกี่นัดเมื่อไหร่ยังไงอีกกี่
ตอนนั้นต้องตั้งคนไปเฝ้าฟังคดีนี้ตลอดเลยแล้วก็เอาจดรายละเอียดมาแล้วมาซ้อมพยานที่จะขึ้นวันรุ่งขึ้น
เดี๋ยวเขาจะซักประเด็นนี้เหตุเกิดวันที่เท่านั้นนะจำได้ไหมจำไม่ได้มันก็ทบทวนความจำไปขึ้นมันก็จะตรงกับคำให้การ ที่เคยให้การเขาไว้
ครับ นะฮะ แล้วพยานพนักงานสอบสวนทีมกองปราบที่จะไปรับผิดชอบคดีนี้ต้องสอบตัดพยานให้หมด คือเช่นคุณภาคภูมิเนี่ยอ้างว่ามาอยู่ห้องส่งนี้ใช่ไหม สอบตัดพยาน ยังไงท่าน อืม
พนักงานสอบสวนก็สอบว่าคุณภาคภูมิมาอยู่ในห้องส่ง เห็นเหตุการณ์ไม่เห็นอะไรไงก็ว่าไปตามเป็นสิทธิ์ของคุณต้องไปสอบภรรยาคุณด้วยพ่อแม่คุณด้วยสอบยามด้วยว่าคุณขับรถเข้ามาที่ห้องส่งเนี่ยไอ้ที่ไทยรัฐเนี่ยเมื่อไหร่อยู่บ้านหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าครับ อ่า
ต้องคิดว่าถ้าผมเป็นทนายฝ่ายจำเลยแล้วเนี่ยผมจะแก้ตัวให้คุณภาคภูมิยังไง เฮ้ยจะอ้างว่าวันนั้นไม่ได้อยู่ไทยรัฐนะอยู่บ้านนะ
เผื่อวันหน้าผมจะเปลี่ยนคำให้การ ใช่ครับไม่เผื่อคุณสู้คดี สู้คดีว่าอยู่บ้านครับ อ่า อยู่บ้านคุณอ้างว่าอยู่กับใครอยู่กับภรรยากับภรรยาคุณให้การเขาไว้แล้วว่าคุณไม่อยู่เอาเผื่อ อ่า วัน นั้นสอบ
ไว้แล้ว อันนี้คือสอบตัดพยาน คุณมาไทยรัฐ เขาเรียกสอบตัดพยานเขาไว้มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวในสำนวนหรอกนี่วงรอบ สมมติสมมุติถ้ามีพยานสักคนหนึ่งที่ให้การไปว่าเห็นกำนันนกเป็นคนสั่งหน่องท่าผาให้ยิง เพราะวันนั้นเขาอยู่ในที่เกิดเหตุ เผื่อวันหน้าคนคนนี้ จะไปบอกว่า โอ๊ยผมไม่อยู่ ครับ ครับ ผมไม่อยู่ผมอยู่บ้านนอนบ้านอะไร